เรื่องนี้คุณกันจอมพลังเนี่ยพา น้องผู้หญิงคนอายุ สิบเจ็ด ปีกับครอบครัวเนี่ยนะคะไปติดตามความคืบหน้ากรณีที่เขาถูกกลุ่มวัยรุ่นผู้ชายค่ะ
เอาง้าวฟันจมูกอะค่ะ เอาง้าว ฟัน จมูก แล้วก็จมูกขาดเย็บกว่า สองร้อยเข็มคุณณัฐพงศ์ ฟัน จมูกเหรอ โอ้ยโอ้โห
เนี่ยเรื่องนี้ก็ต้องตามต่อนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบสองเมษายน
แต่จนถึงตอนนี้คดียังไม่คืบหน้าเกิดขึ้นกับผู้หญิง นะคะ
เมื่อช่วงสายคุณกันแล้วก็ญาติผู้บาดเจ็บ
ก็เลยไปติดตามคดีนี้ที่สนบางเขนขออภัยสนหนองแขมค่ะนะคะ
แม่เนี่ยเปิดเผยนะคะบอกว่าเที่ยงวันที่ยี่สิบสองเมษายน
ลูกสาววีดีโอคอลมาแล้วเปิดหน้าให้ดูบอกเนี่ยแม่โดนฟัน
ตอนแรกแม่ก็คิดว่าลูกใช้ฟิลเตอร์คิดว่าใช้แอปเป็นฟิลเตอร์มาแกล้งแม่
เพราะมันเลือดเต็มหน้าเลยนะคะแต่ลูกย้ำบอกหนูโดนฟันจริง
แม่ก็ตกใจพอรู้ว่าเป็นความจริงสอบถามลูกสาวบอกว่า
หลานหลานผู้ชายเนี่ยมีปัญหากับคนอยู่สามคนก็เลยนัดเคลียร์กันที่สวนหย่อมในหมู่บ้าน
แล้วเธอเข้าไปห้ามปรากฏว่าพอเข้าไปห้าม
คู่กรณีซึ่งเป็นเยาวชนอายุ สิบสาม ปีกับ สิบหก ปี
เอาง้าวค่ะคุณผู้ชมเอาง้าวฟันที่ใบหน้าของเธอ
ทั้งที่ยังไม่ได้พูดอะไรกันเลยเสร็จแล้วก็หนีไป
เนี่ยสองเดือนแล้วคดียังไม่ไปไหนเลยค่ะ
คุณเปิ้ลนะคะซึ่งเป็นผู้เสียหายเป็นผู้บาดเจ็บนี่แหละ
ก็เล่าให้ฟังบอกน้องชายเนี่ยก็คือมีปัญหากันกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
เขาก็นัดไปเคลียร์กันในกลุ่มของพวกเธอเนี่ย
มีสี่คนกำลังรออยู่ตรงจุดที่นัด
กลุ่มผู้ก่อเหตุสามคนมาถึงก็ต่อสู้กันกับน้องชาย

แล้วเห็นท่าไม่ดีก็ถอยออกมาแต่ปรากฏว่าเธอถูกในกร
เอาง้าวฟันที่จมูกเลือดอาบหน้าค่ะ
แล้วสามคนก็หลบหนีไป นะคะ
แล้วตรงจมูกฝั่งนี้มันก็โบ๋เป็นรูค่ะ
แล้วพอไปถึงศิริราชหมอเขาก็ต้องเอาเนื้อจากฝั่งอื่น
ดึงมาเย็บแล้วหน้าหนูก็เลยจะต้องเป็นแผลตรงนี้
เป็นแผลเป็นเป็นนูนขึ้นมาน่าเกลียดอะ เพราะว่าเขาทิ้งหนูไว้ก็หลายชั่วโมงอยู่ค่ะกว่าจะส่งตัวกว่าจะอะไร ค่ะ
ตอนนี้กันจอมพลังบอกประสานกับผู้กำกับสนหนองแขม
ให้ติดตามตัวผู้ทำผิดมาดำเนินคดี
เพราะว่าพฤติกรรมอุกอาจคือเป็นผู้หญิงด้วย

ก็ไปพบกับเยาวชนผู้ชายคนนึงซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อเหตุนะคะ
ถามถึงคนที่มาร่วมก่อเหตุที่เหลือค่ะ
ก็ฝากถึงผู้ปกครองให้ช่วยดูแลนะคะ
ส่วนความคืบหน้าคดีเนี่ยตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ซึ่งเป็นเยาวชนมาสอบปากคำผู้ก่อเหตุยืนยันจะมอบตัวพรุ่งนี้นะคะ
ถ้าไม่มาก็จะออกหมายเรียกตามขั้นตอนแล้วเราได้ภาพกล้องวงจรปิดเห็นชัดนะคะ
สำหรับผู้ก่อเหตุสามคนซึ่งเป็นช่วงขาไปและขากลับ
อันนี้คือขาไปนะคะสามคนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนไปที่สวนสาธารณะ
ขากลับก็สามคนนะคะในหลังเป็นคนขี่รถอายุสิบสามปี
แล้วก็มีนายกรกับนายปื๊ด ผู้ก่อเหตุเป็นคนซ้อนท้ายค่ะเนี่ยกลับ
แล้วค่ะใช้เวลาไม่นานค่ะนะคะเที่ยงห้าสิบเก้ากับ บ่ายโมงกับอีกหนึ่งนาทีค่ะ